ลอตเตอรี่นะคะไปสิบห้าใบเต็มค่ะ

เขาบอกว่าชุดงานแต่งก็สวีทเหลือเกิน

แล้วหลังแต่งจะหวานกันขนาดไหนนะคะ
ไปฟังเจ้าสาวบัตรมานะคะคุณจุ๋ยวรัฐยา
เปิดใจเลยค่ะเห็นบอกว่าสวีทสุดเลยล่ะค่ะ

ความสวีทไม่มีนะแต่ว่าจะเป็นการบำรุงร่างกายมากกว่า
ว่าเฮ้ยเมื่อวานเราแบบเราเราเหมือนเราทำงานอะ
เหมือนอีเวนต์อย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบไม่ได้กินข้าว

พุทธก็เริ่มทำงานจุ๋ยก็เริ่มทำงานแล้วค่ะ
เข้าหอที่คอนโดอยู่เพราะบ้านทำอยู่ค่ะ
แต่ว่าก็กลับไปห้องครัวที่บ้านบ้าง
ก็คือเพิ่งทำอาหารมื้อแรกในฐานะที่เป็นภรรยาอย่างแบบ เต็มที่
เราได้เลิกจดทะเบียนแล้วหรือยัง
เลยค่ะแต่ว่าคือพระอาจารย์ก็บอกว่าเป็นเป็นวันที่แบบวันไหนอะไรยังไงอะค่ะ

หรือว่าใช้ควบไปเลยสองนามสกุล

แต่ว่าชื่อในวงการบันเทิงก็คงเป็นชื่อนี้
เพราะทุกคนก็คงชินชื่อนี้ไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือมันเป็นผ้าที่แบบว่า

เออมีความเซ็กซี่เหมือนกันเจ้าสาว เอวสับ อย่างเงี้ยใช่ไหม

เหมือนเป็นสรีระของผู้หญิงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้เอาเกินงามเกินไป